ในช่วงที่ผ่านมามันก็มีการก่อสร้างมา

นี้จะไปไปลื้อทุกอันทั้งหมด

มันง่ายแหละครับทุบทิ้งอะนะแต่

ก็ขอให้ใจเย็นนะ อย่า

ดีกว่านะครับ ถ้าทุบทิ้งมันง่ายแต่

ในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยศาลยุติธรรมเอง

เนี่ยเดินหน้ามาเนี่ยก็ค่อนข้าง

จะเสร็จโครงการอยู่แล้ว ผมก็

มีความเห็นว่า

ให้ได้

พักตุลาการที่ดอยสุเทพ

ไหมในแง่ของการพูดคุยกันก็ยัง
ไม่ได้มีอะไรคืบหน้าแบบ
เป็นชิ้นเป็นอันนะคะว่าจะ

เพื่อคัดค้านการสร้างการอยู่
ในบ้านพักตุลาการนี้ไหมก็มี

ในขณะที่ความคืบหน้าที่ออกมาพูดสองส่วน
คือส่วนแรกการแสดงออกโดยผ่านแถลงการ
สภาคณาจารย์และข้าราชการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ
การออกแถลงการที่ว่านี้เนี่ยมีใจความสำคัญทั้งหมดสามข้อด้วยกันค่ะคุณผู้ชม
แต่สรุปความได้ว่าคัดค้านคัดค้านการสร้างนะคะ
แล้วก็ทวงคืนว่าโปรดคืนผืนป่า
โดยลื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกจากพื้นที่ป่าโดยเร็ว
นี่คือสิ่งที่ออกมาในแถลงการของสภาคณาจารย์ที่ราชพัฒน์เชียงใหม่นะคะ

เป็นรายละเอียดว่าการทวงถามสิทธิ์เหล่านี้มันก็มาตามสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูล
แม้กระทั่งที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ก็ตามนะคะ
เพราะว่าไม่เห็นด้วยกับการก่อสร้างโดยเฉพาะโครงการบ้านพักตุลาการ

ที่อยู่ด้านล่างสุดลงมาเนี่ยคือสำนักงานศาลนะคะ
ส่วนตรงกลางเนี่ยคือบ้านพักที่ว่ามีหลายรูปแบบนะคะ

คือส่วนที่สองที่ขึ้นไปที่เขาเรียกกันหมู่บ้านป่าแหว่ง
ส่วนอีกส่วนหนึ่งส่วนที่สามคือต้องมีเพิ่มไปอีกนะคะคุณผู้ชม
ถ้ากลับไปค้นที่ทางศาล
ท่านเคยให้ข้อมูลเป็นข่าวไว้ตั้งแต่ปีห้าเก้า
มีประมาณห้าสิบกว่าไร่อะค่ะแต่ตรงนั้นคือพื้นที่ที่จะไม่ได้ใช้ทำอะไรแล้วนะคะ
ทีนี้สิ่งที่ออกมาเนี่ยก็มีการชี้แจงออกมาจากศาลแล้วก่อนหน้านี้นะคะ
ว่าการขออนุญาตถูกต้องทุกขั้นตอนกับทุกหน่วยงาน
ในขณะที่ในส่วนของคนที่คัดค้านเขาบอกว่า
อันนั้นคือส่วนหนึ่งแต่เขาก็ยังมีข้อมูลเก็บไว้บางส่วน

และเขาก็จะใช้กลไกกฎหมายในการดำเนินการเรื่องนี้ต่อนะคะ
แต่อีกส่วนหนึ่งที่พยายามจะพูดอยู่เยอะคือเรื่องของสิ่งแวดล้อม
พื้นที่ป่าต้นไม้อันนี้คือสิ่งที่เขาทวงคืนในอีกมิติหนึ่งนะคะ
ซึ่งก็อยู่ในแถลงการของสภาคณาจารย์ที่ราชพัฒน์เชียงใหม่ด้วยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการพูดถึงการบุกรุกเข้าไปในพื้นที่ซึ่งเป็นป่าสมบูรณ์มากนะคะ
มีการถมลำห้วยมีการ มีการเปลี่ยนแปลงกายภาพของพื้นที่
ซึ่งคนที่อยู่ด้านล่างลงมาจะต้องรับผลเหล่านั้น
อันนี้คือกลุ่มคนแรกที่ส่งเสียงออกมาในช่วงที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้ที่เราหยุดกัน
ส่วนอีกหนึ่งท่านนะคะที่ออกมาเป็นข่าว
ก็คือการพูดของอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
สังกัดกระทรวงทรัพย์นะคะทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อธิบดีธัญญาค่ะอธิบดีธัญญาออกมาพูดเพราะว่าไปมีมีคนไปตั้งข้อสังเกต
บอกว่าเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยมันมีการออกกฎหมาย
เพื่อเพิกถอนพื้นที่ หรือเปล่า
แล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมท่านก็เลยออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะ
ว่ากรมอุทยาน ไม่ได้มีการออกประกาศ
พระราชกฤษฎีกาเพิกถอนอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย
เพื่อนำมาเกี่ยวข้องกับเรื่องการสร้างบ้านพักตุลาการ
ซึ่งก็จริงของท่านตามการชี้แจงนะคะ
เพราะจริงเรื่องนี้ย้อนกลับไปเกิดก่อนหน้านี้นานแล้วนะคะ

แล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งกลุ่มคนที่ยังคงเดินหน้าต่อ

เราไล่เรียงทีละท่านทีละกลุ่มคนก่อน
แล้วเดี๋ยวช่วงท้ายลองหาทางออกร่วมกัน
หนึ่งในท่านนั้นคือหลังจากมาออกรายการเรา

อาจารย์ปรเมฆจะมาให้ความเห็นเรื่องกฎหมายด้วย
แต่ว่าเบื้องต้นเราคุยกับอาจารย์ท่านนี้ก่อนค่ะ
ในฐานะที่อาจารย์เป็นประธานสภาคณาจารย์
ข้าราชการมหาวิทยาลัยราชพัฒน์เชียงใหม่นะคะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสกราชฟ้าขาวค่ะ

สวัสดีครับท่านคุณจอมขวัญครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
อาจารย์ค่ะคุยกันไปคุยกันมายังไง
ถึงต้องออกแถลงการเลยคะเนี่ย?
คือความเป็นไปเป็นมาอย่างนี้นะครับ

ในลักษณะที่เราเข้าไปร่วมกับเครือข่ายเนี่ย
ผมต้องการจะเห็นพิสูจน์ให้เห็นว่า
พื้นที่ที่มีข้อขัดแย้งเนี่ยเป็นอย่างไร
ผมก็ได้เข้าไปร่วมเมื่อวันที่แปดเมษายนที่ผ่านมา
ผมก็ไปเดินเดินป่าแล้วก็ร่วมกระบวนการ
ในการอนุรักษ์โดยการบดป่านะ
แล้วก็มีโอกาสได้ขึ้นไปที่

ผมก็ได้เห็นข้อเท็จจริงมากมายครับท่านคุณจำขวัญครับ
ข้อเท็จจริงก็คือว่าลักษณะป่าเนี่ย
ผมคิดว่าเข้าใจกันว่าเป็นป่าเสื่อมโทรมเนี่ย

คือลักษณะคล้ายดูเหมือนว่าจะเป็นป่าเสื่อมโทรม
แต่ลักษณะตรงนั้นเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นป่าเต็งรังนะเป็นป่า
ป่าเต็งรังเนี่ยเป็นเป็นป่าที่จะขึ้นไปเป็นป่าเบนจพันธุ์

แล้วก็สูงขึ้นไปก็จะเป็นป่าดิบที่เป็นเขตอุทยาน
นะครับเพราะฉะนั้นป่าเต็งรังที่ผมไปดูเนี่ย
ค่อนข้างจะมีความหลากหลายของของพืชพันธุ์มาก

สิ่งนี้เป็นสิ่งที่จะต้องขยายต่อหรือทำต่อไม่ได้

ผมเห็นลักษณะของหมู่บ้านที่เข้าไปดูเนี่ย
มีการวางท่อได้ค่อนข้างมากมายนะครับ

วางท่อในลักษณะหมู่บ้านนี่ก็คือว่า
ท่อน้ำที่เหมือนกับว่าเป็นเป็น ไปทดแทนกับห้วยอะ
ที่ผ่ากลางหมู่บ้าน
คิดว่าลักษณะนั้นเป็นการเปลี่ยน
เป็นการเปลี่ยนทิศทางของน้ำ
ผมอันนี้คิดว่าเป็นเป็นสิ่งที่จะกระทบต่อ
ต่อสิ่งแวดล้อมธรรมชาติมาก
นะฮะอันนี้คือ สิ่งที่ผมได้เข้าไปร่วมและเห็น อ๋อ
ปรากฏการณ์ข้อเท็จจริงจากการไปสัมผัสครับ

อาจารย์ค่ะตอนที่คุยกันในสภา
สภาคณาจารย์และข้าราชการของมหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะ
คือตอนนั้นเรียนไม่แน่ใจเลยว่าบริบทของเชียงใหม่

ต่อประเด็นเหล่านี้เนี่ยคือ
บ่อยไหมอาจารย์ค่ะที่มีแถลงการลักษณะแบบนี้ออกมา
ต่อเรื่องประเด็นสังคมของทางราชพัฒน์นะคะ
คือโดยแท้จริงแล้วเนี่ย
ราชพัฒน์ทุกแห่งเนี่ย
จะทำงานเพื่อบริการชุมชน
ทีนี้สภาคณาจารย์และข้าราชการเนี่ย
เรามีหน้าที่ในการพิทักษ์ปกป้องและเสนอแนะแนวทางแก่มหาวิทยาลัย
อันนี้ส่วนหนึ่งแต่ในมิติที่เราเป็นมิติวิชาการ
ในเรื่องของลักษณะของการถ่ายทอด
ความรู้การให้ความรู้เกี่ยวกับชุมชนเนี่ย

ผมคิดว่าเรื่องสังคมการศึกษาวัฒนธรรมเนี่ย
เป็นเรื่องที่แยกกันไม่ออกครับ
เพราะฉะนั้นบทบาทตรงนี้เนี่ยผม
คิดว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นที่จะต้องชี้ให้
ชี้ให้เห็นว่าผลกระทบในการ รุกล้ำ
สิ่งแวดล้อมธรรมชาตินี่จะเกิดอะไรขึ้นครับ
อาจารย์ค่ะถ้าสมมุติมองจากที่

มองแล้วเห็นหมู่บ้านป่าแหว่งไหมคะที่ตั้งนะคะ
คือถ้าขึ้นไปบนตึกสูงสูงเนี่ยนะครับ

มันจะอยู่เยื้องไปทางค่อนข้างจะเห็นหรือเปล่านี่ไม่เห็น
แต่พอไปออกนอกเมืองไปสักระยะเนี่ยซึ่งซึ่งไม่ไกลมากนักนะครับ
จากมหาวิทยาลัยเนี่ยค่อนข้างจะเห็นชัดนะครับ

แต่ตอนนี้ในเรื่องตรงนี้เนี่ยความเห็นหรือไม่เห็นด้วยตา จากราชพัฒน์ไปเนี่ย

ประเด็นก็คือว่า ในส่วนตรงนี้กระทบกับสังคมและวัฒนธรรมยังไง นะครับ
อย่างชัดเจนเลยก็คือที่ว่าผลกระทบจากน้ำเสีย
น้ำเสียน้ำปนเปื้อนจากของผู้ที่เข้าไปอยู่
ผมคิดว่าเกิดขึ้นแน่นอน
และประเด็นที่สำคัญก็คือความเชื่อมโยงระหว่างธรรมชาติ
ทรัพยากรธรรมชาติกับความสัมพันธ์กับวิถีชีวิต
ความเชื่อที่ผมอาจจะเรียกคำหนักลึกเลยก็คือ
ความมีจิตวิญจิตวิญญาณของชาวล้านนาเนี่ย
นะครับและที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ที่เราเชื่อกันว่าเป็นดอยศักดิ์สิทธิ์ครับ
ดอยสุเทพนะครับซึ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย
และมีพัฒนาการในการเชิงประวัติศาสตร์นี่ค่อนข้างสูง
ในการก่อสร้างบ้านเมืองของเชียงใหม่
อันนี้คือประเด็นที่คิดว่ากระทบกับความรู้สึกของชาวเชียงใหม่

ที่ที่ฉันถามอาจารย์ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะดิฉันลองไล่เรียงดูว่า
เหตุผลทั้งหมดที่มีสามข้อหลักนะคะอาจารย์ที่มีการพูดถึงลักษณะของป่า
แม่น้ำลำทานนะคะที่เราพูดกันไปก่อนแล้วก็มีการพูดถึงเมื่อสักครู่นี้
ที่อาจารย์พูดนะคะคือความเชื่อมโยงทางประวัติศาสตร์นะคะ
แล้วก็เผอิญว่าข้อสามพูดถึงเรื่องของทัศนียภาพ
คือที่ฉันฟังคุณธีรศักดิ์ซึ่งเป็นผู้ประสานงานเครือข่ายแล้วล่ะ
ก็เลยจะถามว่าจริงแล้วเนี่ยคือสมมุติถ้าออกเมืองไปแบบ
ถนนเส้นหลักผ่านไปผ่านมาเนี่ยคือใครก็เห็นใช่ไหมคะอาจารย์

คือถ้าเหลียวถ้าพูดถึงว่าถ้าไปทางแม่ริมนะครับ
แม่ริมไป ทางพร้าวทางแม่แตงเนี่ยทางแม่แตงอาจจะเห็น
แต่ทีนี้ผมที่ผมคิดว่าเป็นทัศนะอุจาดเนี่ย
ผมคิดว่าไม่เฉพาะสิ่งที่เราเห็นในระยะใกล้เนี่ยครับ
ท่านคุณจอมขวัญลองมามากรุงเทพแล้วมาลงเครื่องบินนะครับ

ถ้าหากว่ายิ่งมีไฟเนี่ยผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดที่คิดว่า

อาจารย์ค่ะ ขออภัยค่ะขออภัยที่แทรกอาจารย์ค่ะ
กำลังจะถามว่าสมมุติเรานั่งเรานั่งเครื่องบินเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นขาลงหรือขาขึ้นเราเห็นไหมคะ?

ถ้าขึ้นนี่จะมามองด้านซ้ายหรือถ้าขาลงขาขึ้นเนี่ย
ก็จะเห็นได้ชัดเจนมาก
นะครับเหมือนกับที่เราได้ทำโปสเตอร์
เป็นลักษณะที่มีน้ำตาและมีรูป

คือพยายามถามหลายต่อหลายท่านนะคะรวมถึงถามคุณธีรศักดิ์หลายครั้งแล้วล่ะ
คือพยายามหาทางออกร่วมกันนะคะ

จะไม่ถึงกับต้องทุบทิ้ง
แต่ว่าตุลาการท่านจะไม่เข้าไปอยู่

เป็นลักษณะอื่นที่ให้ประชาชนในพื้นที่เชียงใหม่

คือคอนเซ็ปต์อย่างนี้ครับว่า
ถ้าหากคนผู้คนเข้าไปอยู่อาศัยมากเนี่ย
จะไปด้วยท่านทางข้าราชการตุลาการก็ดี

จะมีศูนย์เรียนรู้อะไรเข้าไปก็ดี
ผมคิดว่าอันนี้คือไม่ใช่จุดประสงค์

เราทำยังไงให้ตรงนั้นเนี่ยไม่มีผู้คนเข้าไปอยู่
ไม่มีการใช้น้ำน้ำเสีย
หรือไปไปดำเนินวิถีชีวิตตรงนั้น
ซึ่งผมว่ามันขัดต่อความเชื่อของล้านนา
แล้วก็ขัดในเรื่องของความรู้สึกของชาวเชียงใหม่
เรียนเข้าใจถูกไหมว่า
ในส่วนของการประชุมกันของสภาคณาจารย์
ราชพัฒน์เชียงใหม่เนี่ยคือ ก็ข้อเรียกร้องเดียวกัน

จากการประชุมร่วมแล้วก็เข้าไปร่วมกิจกรรมของเครือข่ายเนี่ย
เป็นมิติก็คือว่าเราจะทำยังไงให้ทัศนียภาพของอุจาดเนี่ย
นะครับแล้วก็สร้างให้มีความเชื่อยังไงร่วมกันว่า
การเข้าไปอยู่ในลักษณะป่าเนี่ยมันไม่พึงประสงค์
และเป็นรสนิยมที่ผมเชื่อว่ามันจะเป็นการเอาอย่าง
ผมคิดว่าต่อไปเนี่ยก็จะมีหน่วยราชการขอพื้นที่

มันก็จะเป็นทัศนียภาพที่ไม่น่าดูและเป็นรสนิยมที่ไม่พึงประสงค์นะครับ
เข้าใจค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นที่ฉันเข้าใจชัดเจน
ตามที่ได้มีการเขียนออกมาเป็นแถลงการของสภาเลยนะคะ
ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ขอให้คืนผืนป่า
แล้วก็ลื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกจากพื้นที่ป่าโดยเร็ว
ผมว่าเหมาะสมที่สุดในลักษณะของบริบทที่ผมได้กล่าว
ก็คือบริบทของวิถีชีวิต พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ นะครับ
แล้วก็ความเชื่อโดยเฉพาะเรื่องของความเชื่อขึด

คือก็คือเรื่องอุบาทอะไรต่างที่จะเกิดขึ้น
อันนี้เป็นลักษณะเหมือนกับเป็นกฎหมายมังลายศาสตร์นะครับ

อาจารย์ค่ะถ้ามีความคืบหน้าหรือประเด็นอะไรต่อไป

ครับยินดีครับขอบพระคุณครับคุณจอมขวัญครับ

คือถ้าคุณผู้ชมเห็นอย่างไรต่อข่าวนี้
เขียนความเห็นนะคะไม่ว่าจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
หรือคิดว่ามันจะมีทางออกแบบไหนกลาง

แล้วช่วยเขียนมาหน่อยว่าจากจังหวัดอะไรนะคะ
เพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าประเด็นนี้เป็นเฉพาะของคนเชียงใหม่
ซึ่งไม่ใช่เรากำลังพูดถึงสิ่งที่เป็นสมบัติของเราทั้งชาตินะคะ
บอกมาหน่อยก็ดีว่าเป็นมุมมองของคุณผู้ชม
ซึ่งอยู่จากพื้นที่ไหนจังหวัดอะไร

เอาไม่เอาเอ๊ะหรือว่าเรายังไงดีคุยกันออกทางไหนดีนะคะ

คุยกับคุณธีรศักดิ์ว่าไปเล่นประเด็นไหนคะ
ทำไมอธิบดีกรมอุทยานถึงต้องออกมาพูดประเด็นนี้
แล้วเดี๋ยวจะเชิญอาจารย์ปรเมฆเข้าสายด้วยนะคะ

ที่คนเข้าไปทวงถามว่าทำไมอาจารย์ปรเมฆไม่เขียนเรื่องนี้เลย

คุณผู้ชมคะเราจะคุยกับอีกหนึ่งท่านนะคะ
ผู้ประสานงานเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพนะคะ

สวัสดีครับ ครับ ค่ะคุณ ค่ะ

คุณธีรศักดิ์คุณธีรศักดิ์ทางเครือข่าย

กฎหมายเพิกถอนพื้นที่เพื่อไปสร้างบ้านตุลาการอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีครับไม่มีเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเรารู้ตั้งแต่แรกแล้ว
แต่ผมบินล่มบินไปเจอแล้วไปถามอุทยาน อุทยานมาชี้ว่ามันอยู่นอกเขตอุทยานตั้งนานแล้วครับ
ตั้งแต่ปีห้าแปดแล้วที่เราไปไป ตรวจสอบพื้นที่กันอ๋อ
แต่ตอนนี้มันอาจจะเป็นปัญหาว่าบางคนเขาอาจจะคิดว่ารัฐบาลยุคนี้มั้ง
เพิ่งมายกเลิกเพื่อที่จะมาทำหมู่บ้านแต่จริงๆ มันไม่ใช่อืม
ที่ยกเลิกเนี่ยเขายกเลิกพวกสถานที่ต่างๆ อย่างเช่นหน่วยงานรัฐพวกสถานวิจัยอะไรต่างๆ
มันไม่เกี่ยว กันนะ แต่บางคนพยายามจะโยงไปเป็นเรื่องการเมือง อ่า ค่ะ
ว่าเออเป็นรัฐบาลนี้นี่นะแต่จริงๆมันไม่ใช่
พวกเราไม่เกี่ยวกับการเมืองเรายืนยันนะครับว่า
เรื่องนี้มันเราบอกอุทยานตั้งแต่ปีห้าแปดแล้วฮะเราเ รา ค่ะ
เรารู้แล้วว่าไม่ใช่เขตอุทยาน
เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ไม่ได้มาจากการเรียกร้องของเครือข่ายแน่
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่เพราะว่าอยู่นอกเขตอุทยานตั้งนานแล้วครับ

ซึ่งข้อมูลตรงกันนะคะเพียงแต่ว่าดิฉันก็ค่อนข้างจะแปลกใจที่ท่านอธิบดีออกมาอธิบายอาจจะ
อาจจะเป็นส่วนอื่นหรือตั้งประเด็นกันเองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
แต่ก็มีน้ำหนักมากพอที่อธิบดีออกมาอธิบายเหมือนกันนะคะ
แต่ทีนี้ดิฉันถามคุณธีรศักดิ์แบบนี้ค่ะ
ประเด็นเรื่องการเมืองที่ว่าเอาไปตรงไปตรงมานะคะ
คือตอนที่มันเริ่มมีกระแสในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็มีคนไปไปหาเลยค่ะว่าตอนที่เริ่มต้นอนุมัติตอนที่เริ่มต้นก่อสร้างเป็นรัฐบาลนายกชื่ออะไรตอนนั้นใครเป็นผ
แล้วมันก็ยิ่งเป็นมากขึ้นเรื่อย
จนถึงตอนนี้มันถูกรวมเข้าไปแล้วเรียบร้อย
คุณธีรศักดิ์รู้สึกไหมคะ
ไม่เป็นไรเพราะเรายังยืนยันว่าตอนที่เราค้านเนี่ย

แต่ผมผมรู้อย่างเดียวว่าศาลนั่นแหละ
สำนักงานศาลนั่นแหละเป็นตัวชงตั้งแต่ปีสี่สิบละ

ผมเชื่อว่าฝ่ายบริหารเนี่ยผมไม่รู้ว่าใครนะ

เพราะกลุ่มเราเราไม่ได้สนใจเรื่องนี้
แต่ผมรู้ว่าศาลยืนยันมาตั้งแต่ปี สี่สิบ
อะไรก็ช่างเนี่ยสำนักงานศาลยืนยันว่าที่จะเอาที่แปลงนี้

นั่นแหละครับมันไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลไหน
ผมไม่สนใจว่าใครจะเป็นรัฐบาลไหน
แต่ถ้ามันจะมีผลว่าจะไปเอาผิดกันทีหลังเป็นเรื่อง

คุณแค่เอาป่าคืนมาให้เราเราจบแล้วครับ

เราไม่ไม่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะครับ
เพราะเราเชื่อว่าศาลมีเจตนาที่จะเอาที่ผืนเนี้ย
ต้องการที่จะไปอยู่บนยอดดอยไปอยู่ที่สูง

ส่วนจะชงไปหาใคร หรือรัฐบาลไหนเนี่ย
ผมไม่เคยรู้เลยฮะไม่ไม่รู้ไม่มีข้อมูลทั้งสิ้นเลยครับตรงนี้

ดิฉันเข้าใจว่าทางเครือข่ายเองเนี่ย

ไม่ใช่เพิ่งจะมาไม่ใช่เพิ่งจะมาเรียกร้องในช่วงเนี่ยหกเดือนสุดท้าย
ก่อนเขาจะส่งมอบงานกันอันนี้ถูกต้องนะคะ

โดยเฉพาะเรื่องป่าแถวดอยสุเทพผมค้านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ห้านะฮะ ผม ค้านเรื่องขุนช่างเคี่ยนมีการไปตรวจสอบกับผู้ว่า อ่า
หม่อมหลวงปนัดดาแล้วก็ต่อเนื่องมาจนมาถึงเนี่ยปี
แปดเอามามาทำลายป่าข้างล่างอีกแล้ว เราก็เราก็แจ้งความแจ้งอุทยาน อ่า
มันไม่ไม่รู้เลยว่าใครเป็นรัฐบาลอะไรไม่เคยรู้ว่า
เรารู้ ว่าอย่าทำป่าดอยสุเทพแค่นั้น คนเชียงใหม่เนี่ย ค่ะ
แตะเรื่องอื่นแตะได้แต่ถ้ามาแตะเรื่องดอยสุเทพ
เรายอมกันไม่ได้เพราะฉะนั้นผมยืนยันบัดนี้ว่า
กลุ่มเราที่มาเนี่ย เราเราเรื่องป่าอย่างเดียวว่า
คืนป่าให้ดอยสุเทพเท่านั้นจริงๆครับนี่คือความสัตย์จริงอ่า
เข้าใจค่ะคือที่ที่ฉันถามคุณธีรศักดิ์อีกครั้งเนี่ย
ไม่ใช่อะไรเพราะว่าในระหว่างที่มีข่าวแบบนี้
ก็มีคนทวงถามอยู่เรื่อยเหมือนกันนะคะว่า
เสร็จอยู่แล้วไปอยู่ที่ไหนมาไม่เห็นหรือไง
คือข่าวมันไม่ดังเท่ากับตอนนี้ถูกไหมคะ
ใช่โซเชียลยังไม่มาจริงๆเนี่ยต้องขอบคุณเสือดำนะฮะ

คนรับรู้มากขึ้นมันก็เลยว่าเออทุกคน ไม่เห็นด้วย

ถ้าเป็นเหมือนแบบมีดเสียบเข้าไปในดอย

เมืองนะฮะคนที่ไปร่วมงานบวชป่าวันวันที่ไปกับผมนะฮะ ผมก็เห็นว่าบางคนก็เป็นสีแดง

แคร์เลยแต่ขอมาเพื่อดอยสุเทพทุกคนมารวมสีกันผมเชื่อว่าประเด็นเนี้ยจะทำให้คนไทยรักกันซะอีกครับไม่ไม่คำนึงถึงสีละ คือเมื่อสักครู่นี้ก่อนก่อนก่อนจบช่วงแรก
ดิฉันรบกวนคุณผู้ชมที่เป็นผู้ชมนะคะ

แล้วก็อยากให้วงเล็บว่าคิดเห็นอย่างไร

แล้วก็อยากให้วงเล็บมาด้วยว่ามาจากจังหวัดอะไร

การเรียกร้องของคุณธีรศักดิ์กับเครือข่ายเนี่ย
มันมีเฉพาะคนเชียงใหม่ไหม
หรือว่ามีเครือข่ายเพื่อนพี่น้อง
จากจังหวัดอื่นภาคอื่นมาร่วมด้วยไหมคะ?
ในการเรียกร้องขอดอยสุเทพคืนเนี่ยค่ะ

เรื่องแบบนี้นะถ้าไปเกิดทางใต้เนี่ยโดนหนักกว่านี้
ทำไมคนเชียงใหม่ใจเย็นจังอะไรอย่างเงี้ย

บอกเรื่องนี้ว่าถ้าเป็นทางใต้นะเผาไปแล้ว
นี่เขาบอกอย่างนี้จริงๆนะครับ เอ่อค่ะค่ะ

ครั้งสุดท้ายล่าสุดที่เราพูดคุยกัน
คือตอนนั้นท่านนายกประยุทธ์นะคะท่านก็ออกมาพูด

เพราะว่าทางสำนักงานศาลก็ส่งเรื่องให้นายกเป็นคนตัดสินใจก็แล้วกัน

ทีนี้นายกพูดไว้บอกว่าคงจะต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
แล้วก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับเครือข่ายคนคัดค้าน
แล้วท่านก็ให้หน้าที่ทำความเข้าใจเนี่ยเป็นของคอสชนะคะ
หรือว่ากองทัพภาคสามหรือแม้กระทั่งทางมหาทัยก็ตาม
ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาทางเครือข่ายมีกิจกรรม
หรือมีใครได้คุยกับสองสามหน่วยงานที่นายกพูดถึงไหมคะ
ไม่มีฮะยังทุกคนยังวุ่นวายอยู่กับสงกรานต์ที่เชียงใหม่

แต่ว่า มีมีเน้นไปทางประเพณีสงกรานต์ทุกคนมุ่งไปทางนั้น
คุณธีรศักดิ์ไม่มีทางเลยใช่ไหมคะ
ที่จะลดข้อเรียกร้องลงมา
คือดิฉันไม่ได้รับหน้าที่ในการเจรจาหรอกนะ
แต่กำลังคิดว่าถ้ามันเป็นภาพที่มันต้องทุบทิ้งจริง
นี่มันเรื่องใหญ่มากนะคะคุณธีรศักดิ์
ก็ผมนะผมกราบเรียนถึงท่านนายกประยุทธ์เลยท่าน

มาเดินกับผมผมจะพาไปเดินป่าตรงนี้
แล้วท่านจะเห็นว่ามันสำคัญแค่ไหน
ป่าไม้ตรงนั้นสมบูรณ์มากถึงแม้ว่าจะเป็นป่าเต็งรัง
ท่านไปเดินกับผมสักครั้งหนึ่งกับผมผมผมขอแล้วครับ
แล้วท่านจะเห็นเลยว่าคุณค่าของป่ามันเป็นเช่นไร
ไอ้ป่ารั้วติดติดกับไอ้บ้านหมู่บ้านเนี่ย

มันมันเงินห้าหกร้อยล้านบาทเนี่ย
มันสู้ธรรมชาติที่เราจะคืนมาไม่ได้
แล้วทำไมรัฐบาลจะตั้งนโยบายว่า
ปีนี้เราจะเพิ่มป่าอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์

เราต้องการรักษาป่าดูพระราชดำรัสสิครับว่า

ท่านท่านในหลวงสั่งสอนมาตลอดว่ารักษาป่า
แล้วพวกเราทำอะไรกันอยู่อะคนไทยเนี่ย

เข้าใจค่ะ จริงๆนะ
จริงๆถ้ามาดูป่าแล้วจะรู้เลยว่าท่านจะรักป่า
แล้วก็ท่านจะยอมว่าโอเคทุกคนอย่าไปอยู่เลย

โดยเฉพาะดอยสุเทพอันศักดิ์สิทธิ์แห่งเนี้ย

เพราะมันเป็นพื้นที่ที่เขาสาปแช่งไปแล้ว

ค่ะคุณคุณธีรศักดิ์คะที่ฉันขอถามเปิดไว้นิดนึง
คุณธีรศักดิ์เนี่ยบอกว่าทางเครือข่ายเนี่ยมีคนส่งข้อมูล ต่างๆมาให้ที่เกี่ยวข้องกับโครงการที่ว่านี้เนี่ยนะคะคือมันมีข้อมูลอะไรลึกซึ้งที่เครือข่ายจะใช้ในการเรียกร้องต่อไปอีกหรือว่าเพื่อยื่นให้กับนาย
กยื่นให้กับรัฐมนตรียื่นให้กับแม่ทัพภาค
มีไหมคะข้อมูลที่ว่าที่เราพูดกันไปตั้งแต่แรกเลยว่า

อย่างตัดไม้นะไม้ที่หายเป็นพันๆต้นเนี่ย
กฎหมายป่าไม้แจ้งว่าคุณจะต้องแจ้งป่าไม้เนี่ย
ขนาดชาวบ้านตัดต้นไม้ในบ้านของตัวเอง
ที่มีโฉนดนะอยู่นอกเขตป่าตัดต้นสักสักต้นหนึ่ง
ตัดต้นไม้แดงสักต้นหนึ่งอะ

เพราะฉะนั้นหมู่บ้านแห่งนี้ขนาดว่า
เป็นป่าเป็นพันๆต้นคุณคุณตัดโดยไม่ได้แจ้งอะ

ผมมีรูปอยู่นี่ฮะรูปที่มีต้นไม้เป็นกองกองที่โดนตัด
แล้วที่หายไปอีกเป็นพันๆต้น

ถามอบตว่าเคยแจ้งไหมว่าเรื่องจะไปถมลำห้วย
ไม่เคยแจ้ง เนี่ยมันมันข้อมูลที่แบบ
คุณ ธีร ศักดิ์คะ แล้วแล้วแล้วที่ขอขออภัยนะคะที่แทรก เรา ก็เพิ่งรู้ว่า ครับผม
คือแล้วที่ท่านทางสำนักงานศาล
ท่านบอกว่าล้อมแล้วไปปลูกล่ะ

ไปดูเลยไอ้สองร้อยสี่สิบต้นเนี่ย มันไม่มีแล้วครับ
มันไม่มีท่านบอกว่าต้นไม้ขนาดสามสิบเซนขึ้นไปเนี่ยสอง
ต้นอะมันไม่มีสักต้นแล้วมันไปอยู่ตรงไหน

มันไม่มีหรือเราไม่รู้ว่าอยู่ไหนคะคุณธีรศักดิ์เป็นสาร
มันไม่มีผมไปตรงนั้นแทบบ่อยจะตาย
สายอยู่ในนั้นมันหายไปไหนไอ้สองร้อยสี่สิบต้น

ไอ้ที่ตรงนั้นมันเป็นดินลูกรังมันมันยากมากที่จะมีการล้อมต้นไม้ไม่
ไม่ใช่เรื่องจริงผมว่าผมบอกได้เลย
ไปบอกผมที่เขาไปต้นไม้สองร้อยสี่สิบต้นอยู่ไหน
และไอ้ที่เป็นพันๆต้นอะประมาณ แปดพัน ต้นอะ

นี่เนี่ยเขาไม่กล้าพูดชาวบ้านเขากลัวแค่นั้นเอง

เดี๋ยวช่วงหน้าขอต่อสายอาจารย์ปรเมฆเข้ามา

คือที่ที่ฉันพยายามจะถามเนี่ยคือว่ามันมีความคืบหน้าบ้างไหม

หน่วยงานใดก็แล้วแต่ที่ลงพื้นที่นะคะ

ลองดูในมุมคนเรียกร้อง

ที่รัฐต้องคุยกันกับประชาชนสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะคุณธีรศักดิ์เนี่ยยังอยู่กับเราในรายการนะคะ

ขิตกันด้วยนะคะคือรองอธิบดีอายการ
สำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอายการสูงสุดนะคะ

อาจารย์ปรเมฆค่ะที่ฉันก็กล่อมเครือข่าย
กล่อมคุณธีรศักดิ์หรือแม้กระทั่ง

ของสภาอาจารย์ราชพัฒน์เชียงใหม่

ไม่ถอยไม่อ่อนเลยค่ะอาจารย์
อาจารย์ปรเมศเนี่ยเป็นคนที่บอกว่าจริงๆเรื่องนี้อ่า

ก็ทำนองนั้นนะคือคือมองมองในความเสียหายนะ
ผมไม่ได้มองในความเสียหายด้านทรัพยากรอย่างเดียว
แต่มองความเสียในเรื่องขององค์กรหลักของประเทศด้วย

และที่สำคัญเนี่ยนะไอ้ความเสียหายขนาดนี้ผมว่า
ขอให้เป็นเรื่องสุดท้ายเรื่องที่สำคัญ

ก็วันนั้นหลังจากที่ออกรายการคุณจอมขวัญแล้วก็กลับมานั่งคิด

คุณจอมขวัญช่วยคิดผมก็เขียนบทใหม่ให้ไงค่ะ
อาจารย์เขียนยาวมากเลยอะแต่เหมือนอาจารย์จะเหมือนกับ
ไม่ต้องรอกลไกแม้ว่าทางเครือข่ายเขามี
มีทีมนักกฎหมายมีทีมทนายที่จะใช้สารปกครองก็ตาม
แต่อาจารย์ก็เหมือนกับไม่ได้แนะนำให้ใช้ทางนิติศาสตร์เลยใช่ไหมคะ?
คือคือมันมันเสียเวลาแล้วครับคืออย่างนี้นะ
ถ้าไปถ้าไปทางสารปกครองนะถ้าสารปกครองตัดสินอย่างไรก็ตามนะ
มันก็จะเกิดสองภาพภาพที่หนึ่ง
พวกตุลาการเขาสูเอียกันไหมอันที่หนึ่ง
อันที่สองตุลาการขัดแย้งกันหรือไม่นี่มันเป็นปัญหาใหญ่ไง
ผมมองในปัญหาใหญ่นะครับนี่มองให้เห็นชัดเลย
แล้ววันนี้วันนี้ข้อมูลที่เข้ามาที่ผมนะผมเรียนตรง
เมื่อกี้คุณธีรศักดิ์พูดอยู่คำนึงเรื่องไม้เนี่ย
เขาบอกว่าอยู่ลำปางมีคนบอกผมว่าอยู่ลำปางเอาไปแกะ
ไม้ที่พูดถึงไอ้ไม้ล้อมไม่มีจริงๆและที่สำคัญเนี่ยวันนี้
มันมันจะเป็นการตอบคำถามนะ
ไม้สักที่ตัดโค้นไม่มีการขออนุญาตไม้ห่วงห้าม
ผิดพรบป่าไม้มาตราสิบเอ็ดคำมันจะลุกลามต่อไปว่ากรมป่าไม้นั่งทำอะไรอยู่
เดี๋ยวอาจารย์ค่ะขอแทรกเดี๋ยวนะคะไม้ไปอยู่ลำปางกำลังอะไรอยู่นะคะ
ไม้ที่เขาแกะไงส่วนหนึ่งเอาไปแกะแกะเป็นเฟอร์นิเจอร์อะไรเนี่ย
ถูกไปที่นั่นมีคนบอกว่าไปที่นั่นนะแล้วไม้มันเยอะ
แล้วมันมีไม้ห่วงห้ามไม้สักไม้อะไรไม้ห่วงห้าม
ที่ต้องขออนุญาตและมันผิดพรบป่าไม้มาตราสิบเอ็ด
เลื่อยไม้การโค้นไม้ มันไม่ใช่ว่าเราเลื่อยได้นะ
วันนี้มันเป็นคำตอบขึ้นมาผมผมเกรงใจอย่างเดียวว่าผมไม่ใช่ผมเกรงผมเกรงอย่างเดียวว่า
มันจะเข้าวงการเมืองจริงๆตอนนี้มันไม่ใช่แต่มันกำลังจะเข้ามันจะขุดออกมาใครใครข้อมูลมันเยอะ
เดือดร้อนเพราะที่บางส่วนยังมีการเอาไปให้เอกชนเช่าตั้งสามสิบปี

รายละเอียดแต่ผมอยากจะขอดูเหมือนกันมีคนก็โทษป่าไม้
ป่าไม้นั่งอุทยานลอยตัว เห็นไหมมันกระทบหลายหน่วยงานเหลือเกินวันนี้ท่านนายกต้องรีบตัดสินใจและจะทำอะไรก็ทำ
อาจารย์ค่ะนิดเดียวขอกลับมาที่คุณธีรศักดิ์ค่ะ

ไปลำปางแกะเป็นเฟอร์นิเจอร์แล้วเหรอคะ?
ข้อมูลที่เครือข่ายได้มานะคะ

ผมไม่บอกว่าไปที่ไหน จริงๆมีชาวบ้าน
บอกได้เลยว่าชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขาเห็น

มันต้องไปไปอนุบาลไปปลูกแล้วก็เหมือนกับ
ไปลงที่ใหม่เพราะมันเป็นไม้ใหญ่แล้ว

มันมีข่าวว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์เหรอคะ?

มันอยู่ตรงไหนเนี่ยยังบอกผมไม่ได้เลย

ผมสงสัยตรงนี้ผมไม่อยากจะไปพูดถึงนั้นนะฮะผม

ยิ่งให้พวกผมเข้าไปดูข้างในมันก็ยิ่งเจอ

ศักดิ์อาจารย์ปรเมฆค่ะ ครับ

ถูกไหมคะ ดีที่สุดฮะวันนี้แล้วนายกจะได้เครดิตด้วยนะ
ถ้าไปจบที่สารปกครองเนี่ย
โอ้ยดูไม่จืดหรือมันออกมาเป็นหางหาง
ซึ่งผมคุยกับเครือข่ายบางคนแล้วนะครับ

ถ้าจำเป็นถ้าจำเป็น

คือถึงแม้ว่าเครือข่ายจะไม่มี
หลักฐานที่จะไปยื่นเอง

สามารถเรียกเรียกได้จากทุกหน่วยงานไหมคะ?

แต่เขาเรียกได้หมดแหละคือตอนนี้ผมว่านะ
ถ้าสารปกครองออกมาดูเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของรัฐมนูล

ในเรื่องของการทำโครงการใหญ่ทำลายอย่างนี้
ทำสภาพแวดล้อมเนี่ยมันก็ต้องมี
ผมมองถึงความความเสียหาย

ป่าผืนนั้นร้อยสี่สิบกว่าไร่เนี่ย

ยาวอย่าไปมองอย่าไปมองเรื่องหกร้อยล้านเลยผมว่าหกร้อยล้านเอาเถอะ

ส่วนจะหาผู้รับผิดหรือไม่หาผู้รับผิดเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณอาจารย์ปรเมฆก่อน

คุณธีรศักดิ์ ถ้าไปสารปกครองนี่เรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ

ผมผมคงไม่อยากจะให้ไปถึงศาลปกครอง
เพราะว่าเรามีหลักฐาน มากพอสมควร
ฝ่ายกฎหมายของเราซึ่งมีระดับผู้พิพากษาระดับ เนี่ยเชี่ยวชาญด้านกฎหมายเยอะแยะนะครับ

แต่เราไม่อยากจะไปถึงขั้นนั้นนะ
อยากจะขอวิงวอนนายกแล้วกันว่า

ดอยสุเทพมันมันมีผลทางด้านจิตใจ

ทำไมท่านท่านจะยื้อไว้ทำไมล่ะครับ

ท่านจะได้ใจคนเชียงใหม่ทั้งเมืองเลย
เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ที่ประเสริฐที่สุดแล้ว

ค่ะ ขอร้องท่านนายกแล้วก็ขอร้องคนไทยทั่วประเทศอีกนิดหนึ่ง

ว่าท่านไปเชียงใหม่ทีไรทุกคนไปเชียงใหม่
ก็ไปกราบไหว้พระธาตุดอยสุเทพตลอด

บัดนี้บ้านของพระธาตุดอยสุเทพ

อย่างน้อยไปลงชื่อใน change.org ก็ยังดีครับ ค่ะคุณ

เพราะว่าเดี๋ยวเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันต่อนะคะ

ขอบคุณครับ สวัสดีครับค่ะ

สวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวตามกันต่อสำหรับเรื่องนี้นะคะ

ถ้าคุณผู้ชมดูที่ไลน์หน้าจอเมื่อสักครู่นี้
หลายจังหวัดดูเหมือนจะคิดไปในทางเดียวกันนะคะ